ข่าวเศร้าที่นครศรีธรรมราชกรณีที่มีคนร้ายบุกเข้าไปที่บ้าน
แล้วก็ไปฆ่ารัดคอคุณยายท่านหนึ่งอายุเจ็ดสิบสี่ปี
จากนั้นชิงโทรศัพท์มือถือไป
ก็เป็นความโหดเยี่ยมที่เกิดขึ้นต่อหน้าลูกสาวของคุณยายที่เป็นใบ้ด้วยนะคะ
ล่าสุดตำรวจออกหมายจับผู้ก่อเหตุแล้วค่ะ

ปฏิเสธแต่ว่าคนนี้ก็เป็นคนที่หลายคนนึกไม่ถึง
ว่าเป็นหลานชายของคุณยายนั่นเองนะคะ
คือที่ตำรวจเนี่ยพุ่งเป้าไปที่ผู้ชายคนนี้นะคะ
ก็คือภาพจากกล้องวงจรปิด
ห่างจากบ้านที่เกิดเหตุประมาณห้าสิบเมตร
ซึ่งตรงนี้เป็นหลักฐานสำคัญนะคะ
ที่ตำรวจใช้มัดตัวนายสุริยาเกื้อหนุน
หรือว่านายเอกซึ่งเป็นหลานชายของนางวันดีชนะดี

ถ้าดูจากตรงนี้อาจจะไม่ตรงเวลานะคะ
คือเวลาตีสี่กับอีกสิบสองนาที
จะเห็นรถมอเตอร์ไซค์ต้องสงสัยขี่มาจากทางบ้านของผู้ตาย
ซึ่งคาดว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาหลังจากที่เขาก่อเหตุแล้ว

จากนั้นเนี่ยไปดูอีกตัวหนึ่งนะคะ
ในตัวนี้นะคะก็จะเห็นภาพของมอเตอร์ไซค์

ตอนนั้นจะระบุเวลาตีสามกับอีกห้าสิบนาที
ไปดูอีกมุมนึงนะคะจะเห็นเวลาสามนาฬิกาสี่สิบเก้านาที
คือคือกล้องตัวนี้เวลามันจะเร็วกว่าเวลาจริงชั่วโมงนึง
นะคะก็จะเห็นมอเตอร์ไซค์ต้องสงสัยขี่ผ่านไปอีก
คือมันสอดคล้องรับกันไปเป็นทอดนะคะ
จับภาพได้เป็นระยะระยะเลย
จากนั้นเนี่ยเวลาประมาณตีสี่สิบนาทีนะคะ
ก็จะเห็นมอเตอร์ไซคันเดียวกันขี่กลับไปทางบ้านของผู้ตายอีกครั้งหนึ่ง
เป็นหลักฐานที่ตำรวจเนี่ยรวบรวมมาได้นะคะ
อันนี้คือหนึ่งอย่างคือจากกล้องวงจรปิด
ส่วนอีกหนึ่งอย่างก็คือรอยเท้าที่พบในจุดเกิดเหตุ
เดี๋ยวตำรวจก็เอามาประมวลกันนะคะ
ตำรวจสพนาบอนเนี่ยก็ไปคุมตัวผู้ต้องสงสัยหลายคนนะคะ
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือนายสุริยานี่แหละ
ก็สอบเค้นไปนะคะกับนายสุริยา
เพราะว่ามีพยานเห็นเขาขี่มอเตอร์ไซค์ป้วนเปี้ยน
อยู่ในพื้นที่ในช่วงเวลาเกิดเหตุ
แล้วก็พบพยานหลักฐานต้องสงสัยหลายอย่างสอดคล้องกัน
ค้นบ้านของนายสุริยาก็ไปพบถุงกระสุนปืน
แต่ว่านายสุริยายังปฏิเสธนะคะ
ตำรวจเนี่ยมีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างที่บอกแหละ
เป็นหลักฐานสำคัญด้วยก็คือรอยเท้า
แล้วสิ่งที่ตำรวจไปพบเนี่ยก็อยู่ใกล้เคียงกับผู้ต้องสงสัย
ก็คือนายสุริยานะคะ
ก็เลยไปขอหมายจับที่ศาลจังหวัดทุ่งสงศ์
ในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนถึงแก่ความตายและลักทรัพย์ในเคหสถานในเวลากลางคืนค่ะ
ที่เกิดเหตุนะครับมันมีเหล็กอยู่หนึ่งเส้น
ร่องรอย ที่เกี่ยวกับตัวของผู้ตายทั้งหมดนะครับ

เรา ได้นำ รอยเท้า นำเท้าของผู้ต้องสัยเนี่ยครับ
มาวัดเพื่อประกอบขนาดที่เราปรากฏอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
ก็ร่องรอยก็เจือสมนะครับ
เนี่ยค่ะในส่วนของคดีนะคะ ครับ
ซึ่งช่วงบ่ายวันนี้ครอบครัวก็ไปรับศพของนางวันดีกลับมาบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะคะ
บรรดายาดญาติเพื่อนบ้านในหมู่บ้านคือทุกคนพอรับทราบข่าวนี้ก็เศร้าโศกเสียใจ
แต่ว่าขณะเดียวกันพอทราบข่าวว่าตำรวจเนี่ยจับตัวคนร้ายได้ก็รู้สึกดีใจ
ที่สามารถดำเนินการได้อย่างรวดเร็วถึงแม้ว่าผู้ต้องหาตอนนี้จะยังให้การปฏิเสธก็ตาม
คดีนี้ก็ถือว่าสะเทือนขวัญมากจริงนะคะ